คุณผู้ชมฮะอีกหนึ่งเรื่องก็คือกัญชา
กัญชาเนี่ยหลังเราจะเห็นว่าเฮ้ยมีคนที่เสพเข้าไป

บางคนเผลอกินอาหารที่มีส่วนผสมของกัญชาเข้าไป
โดยไม่รู้เนื้อรู้ตัวแล้วมีอาการ
ผู้หญิงคนหนึ่งครับมีอาการเหมือนกัน
กินคุกกี้บราวนี่กัญชาแล้วคนนี้

มามาอยู่ในตู้มาเป็นนางเงือกเนี่ย
ในงานเนี่ยคือมันมีการแจกขนมครับ

อันนี้คือภาพเมื่อวันก่อนนะคุณผู้ชม
ที่อยู่ในจตุจักรเนี่ยนะเขาก็จัดงานส่งเสริมการขาย
เจ้าของร้านก็บอกว่าเขารู้อยู่แล้วนะว่า
ถ้าลงไปแบบนี้มันอาจจะทำให้น้ำปนเปื้อน
นั่นก็เรื่องหนึ่งแต่อีกเรื่องหนึ่งก็คือพริตตี้สาวที่ร่วมงาน
เขามาโพสต์เตือนภัยครับพี่เบิร์ดพี่ปุ้ยคุณผู้ชมฮะ
โพสต์เตือนภัยว่าหลังจากที่เธอไปรับงานเอ็นที่ร้านนี้ร้านปลาสวยงามนี่นะ
มีคนในงานเอาคุกกี้บราวนี่กัญชามาให้กินแล้วก็ไม่บอกด้วยนะว่า
ไอ้คุกกี้บราวนี่เนี่ยมันส่วนผสมมีกัญชาด้วย เธอบอกเธอกินไปสิบนาทีช็อกเลย ค่ะ
ช็อกหายใจไม่ออกแน่นหน้าอกนี่ทางซ้ายนี่คุกกี้กัญชานะครับมีถั่วด้วย
แน่นหน้าอกกล้ามเนื้อกระตุกชักการเต้นของหัวใจนี่พุ่งเลย
บอกเกือบจะช็อกเสียชีวิตเลยนะแล้วก็ต้องเสียค่ารักษาไปสองหมื่น
เจ้าของงานก็บอกเขาไม่รู้ก็กินกันเองอะอันนี้ เจ้าของงานบอก ค่ะ
อายุยี่สิบแปดปีชี้แจงว่า ในวันงานเนี่ยนะคุณผู้ชมมันเป็นวันเปิดร้าน
คนก็เอาช่อดอกไม้เอากระเช้าเอาบราวนี่เอาของกินอะไรมาให้กันเต็มเลย
แล้วก็วางไว้ที่โต๊ะวางร่วมกับของกินอื่นที่วางอยู่ก่อนแล้วนั่นแหละ
คุกกี้กัญชามีส่งมาสองถุงถุงละสามกล่องรวมแล้วก็หกกล่อง
ก็เลยเปิดหยิบกินไปกิน ไปจนหมดบางส่วนเอากลับบ้านไปด้วยนะ ค่ะ
จนทั้งหกกล่องก็ไม่เหลือเลยครับ

ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลแล้วเข้าไปรักษาก็อาการดีขึ้น
ออกจากโรงพยาบาลหมดแล้วครับ

ค่ารักษาพยาบาลทั้งการเยียวยาจิตใจ

ผู้สื่อข่าวครับไปตรวจสอบที่สนบางซื่อพบว่า
แล้วมีอาการแพ้หามส่งโรงพยาบาลมาแจ้งความเลยนะ

เรื่องของกัญชาเนี่ยขออนุญาตให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์มากกับคุณผู้ชมนะคะ
เคยอ่านบทความของอาจารย์ปานเทพภัวพงพันธ์นะคะ
ศึกษาเรื่องนี้โดยตรงเลยก่อนที่จะปลดล็อกกัญชาเสรี
กฎเหล็กคือช่อดอกไม่ใช้จำไว้นะคะ
ช่อดอกไม่ใช้ใช้ใบแต่น้อยใบสดเนี่ยทานเท่าไหร่ก็ได้
แต่ถ้าใบไปผ่านความร้อนไปโดนน้ำมันไปโดนเนย
อันนี้สารที่มันไม่เมาเนี่ยเวลาเรากินสดเนี่ย
มันจะออกมาตอนที่โดนความร้อนโดนน้ำมันเพราะฉะนั้นอันตราย

นี่ไงทั้งความร้อนทั้งเนยทั้งน้ำมันเห็นไหมคะอันตราย

จะกินอะไรก็ถามเขาก่อนเลยมีกัญชาเปล่า